นี้ขอเอาแบบสาวเด็ดทั้งนั้นทุกคนออกมาเคลียร์กันเลย
สาวใหม่ดาวิกานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคลียร์ไม่เว้นแต่ละวันเลยจริง
มีข่าวออกมาตลอดตลอดล่าสุดก็เจอข่าวเมาส์ว่าเธอเนี่ย
เป็นนักแสดงสาวจอมเรื่องมากถึงขั้นกับทำงานอีเวนต์ของเขาป่วนเลย
ซึ่งสาวใหม่ก็ออกตัวปฏิเสธทันควันเลยนะคะว่าไม่น่าจะใช่เธอนะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีออกงานอีเวนต์เลย
เนื่องจากว่าเธอเทคิวให้กับงานถ่ายละครทั้งหมดเลยค่ะ
พร้อมกับหยอดคำหวานฝากถึงผู้จัดงานอีเวนต์ด้วยว่า
ตอนนี้น้องใหม่คิดถึงงานอีเวนต์แล้วรีบติดต่อกันเข้ามาด้วยนะคะ

ไม่หรอกค่ะช่วงนี้ไม่มีอีเวนต์เลยค่ะไม่มีค่ะ
ช่วงนี้ต้องทำตัวน่ารักเลยค่ะ อยากออกอีเวนต์มากเลย
ใหม่รู้สึกข่าวแบบนี้มีเยอะอะ
ข่าวแบบนี้มีเยอะดาวิชิวมากตอนนี้คือ
อะไรก็ทำดาวิไม่ได้เพราะดาวิแล้วไงใครแคร์แล้วไงใครแคร์ แล้วไงใครแคร์
ดาวิบอกแบบนี้เออเอาสิ
แต่อีกหนึ่งข่าวที่ทำเอานักแสดงสาวใหม่ดาวิกาไปไม่ถูกก็คือ
เมื่อถูกถามถึงเรื่องภาพที่เหล่าโซเชียลเนี่ยเขาซูมไปที่ไหน
เป้ากางเกงของหนุ่มมาริโอเมาเลอร์
ระหว่างที่ถ่ายแบบร่วมเฟรมกันอยู่ ซึ่งสาวใหม่เขาบอกว่าไม่ได้
ไม่อยากให้จับมาเป็นประเด็นเมาส์เลยเรื่องแบบนี้
อยากให้หันไปโฟกัสที่อื่นกันแทนเพราะว่าแค่นี้หนุ่มโอ้ก็เขินจะแย่อยู่แล้ว
ก็อยากให้โฟกัสหน้าดาวิกาบ้าง หมายว่าโฟกัสตรงอื่นดีกว่าค่ะ
หนูเห็นพี่โอ้เขินแล้วค่ะเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนประเด็นดีกว่า
เวลาเราจะถ่ายรูปคู่กับใครนี่จะต้องแบบระวังอะไรเป็นพิเศษ เลยไหมคะมืออะไรอย่างงี้ไหม
คือให้ใหม่ระวังมือตัวเอง
หนูว่ามันแล้วแต่คนโฟกัสอะไรอย่างนี้ค่ะรูปมันก็เราถ่ายรูปคู่กันบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ว่าแล้วแต่มุมแล้วแต่คนจะมองตรงไหน

อยากให้มองที่หน้าน้องใหม่ดีกว่าค่ะ
ต้องบอกว่าหน้าน้องใหม่หมองไปทันทีเลยค่ะดิฉันก็ไม่ได้โฟกัสที่หน้าน้องใหม่เอาตรง

ต้องบอกว่าเป็นวลีเด็ดของชีเลยนะเดี๋ยวนี้

เพราะว่าดิฉันคิดว่ามีประเด็นให้ใหม่ต้องออกมาเคลียร์อีกหลายประเด็นแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้เธอฮอตมากไง
เป็นที่จับตามองของพี่สื่อมวลชนนะคะ